ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนโสดช่วงนี้
จะมีแต่คนมีเสน่ห์ถูกชะตามาผัวพันใกล้ชิดอยู่รอบข้าง
คนมีคู่ค่อนข้างแจ่มใสอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สบายตาสบายใจ
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอาจมีโชคอย่างฟลุกด้วยกัน
สุขภาพให้ระวังการป่วยไข้จากสิ่งแปลกปลอม
ระวังอาการติดเชื้อในกระแสโลหิต
การเงินจะมีปัญหาหมุนไม่ค่อยคล่องแต่ก็เป็นเพียงระยะสั้น
แต่ด้วยความช่วยเหลือของผู้ใหญ่หรือเพื่อนมีฐานะมั่นคง
สภาพติดขัดก็จะหมดไปได้แต่กับเพื่อนบ้านหรือญาติพี่น้อง
มีการวิวาดแตกคอกันวุ่นวาย
การงานกำลังโดดเด่นจะได้มิตรได้เพื่อนมาช่วยแก้ไขงานปัญหาต่างๆในชีวิต
เพื่อจะช่วยขยายงานขยายฐานลูกค้า
แนะนำแนวทางสร้างรายได้ใหม่ที่เป็นเรื่องดี
และได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มากขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์